มีอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะพาไปรับลมหนาวกันนะคะ
เพราะว่าหลายจังหวัดช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นลงมากขึ้นเรื่อยแล้ว
โดยเฉพาะทางภาคเหนือของเรานี่แหละค่ะคุณผู้ชม
พาไปแบกเป้แล้วก็ฟิตร่างกายให้พร้อม
แล้วเดี๋ยวไปขึ้นภูชีฟ้ากันค่ะ

รับรองว่าถ้าไปแล้วจะต้องฟินแน่นอนนะคะ
ออกกำลังกายกันให้ดีเตรียมร่างกายกันให้พร้อม

ไปที่ภูชีฟ้าอำเภอเทิงจังหวัดเชียงราย
อีกหนึ่งสถานที่ที่ชมทะเลหมอกชื่อดังของจังหวัดเชียงรายเขาเลยนะ
มีเอกลักษณ์เฉพาะที่เป็นที่ชื่นชอบของนักท่องเที่ยวหลายคน
คุณดูสิกลางวันก็มองได้กลางคืนก็ไปเที่ยวได้

คือไปเที่ยวได้ตลอดทั้งวันเลยสำหรับภูชีฟ้าแห่งนี้นะคะ
เขาบอกช่วงนี้อุณหภูมิเนี่ยลดเหลือสิบองศาแล้วจ้า

ใครไปก็เตรียมเสื้อผ้าให้พร้อมด้วยแล้วกันเนาะ
ก็เลยเกิดทะเลหมอกสวยนะคะ
ทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยแบกเป้แบกกล้องกันขึ้นภูกันไปนะคะ
คือลักษณะของภูชีฟ้าเนี่ยนะคะ
มันจะมีลักษณะเหมือนดอยที่สูงมาก

ก็เลยเป็นที่มาของชื่อภูชีฟ้า
แล้วก็ขึ้นไปบนยอดดอยยอดภูนะคุณจะมองเห็นวิว
ไกลสุดลูกหูลูกตาเลยค่ะ
ในปีนี้นะคะทางอุทยานภูชีฟ้าเขาก็จะเข้มงวด
เรื่องของการทิ้งขยะสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ
ตามนโยบายขยะคืนถิ่นของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
โดยมีการจัดให้เจ้าหน้าที่ถือทรโขงแล้วก็เดินประกาศประชาสัมพันธ์
ให้ผู้ที่ไปเที่ยวบนยอดภูชีฟ้าเนี่ยนำเอาขยะนะคะ
หรือของกินที่ถือขึ้นไปนำลงกลับมาทิ้งที่ถังขยะ
บริเวณลานจอดรถของอุทยานเท่านั้น
ถ้าคุณถือของอะไรถือกลับลงมาให้หมดนะคะ
และเรื่องความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางอุทยานให้ความสำคัญเป็นอย่างมาก
มีการประกาศนะคะห้ามนักท่องเที่ยวข้ามลวดสลิงเพื่อไปถ่ายภาพบริเวณจุดเสี่ยงโดยเด็ดขาด
เพราะว่าภูชีฟ้ามันมีลักษณะเป็นหน้าผาสูงมากชันมาก
และเป็นเขตติดต่อกับประเทศเพื่อนบ้านถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นนะคะ
มันจะยากมากที่เขาจะให้การช่วยเหลือได้ ทั้งนี้ที่ทำทั้งหมดนี้เพื่ออะไร ครับ
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวเองนะคะ
คือถ้าหล่นกิ้งกุ๊กลงไปเนี่ยคุณจะไปอยู่อีกประเทศหนึ่งทันที
คุณจะข้ามไปอยู่อีกประเทศโดยที่คุณไม่ได้ถือพาสปอร์ตไป เลย

บ้าเหรอไม่เกี่ยวมันจะอันตราย
นี่เดะดอยใจดี

เขาเป็นแฝดกันหรือเปล่าคะ?
นี่เป็นเด็กจริงไม่ใช่ตุ๊กตามัสคอต
น่ารักมากเลยเห็นแบบนี้ก็นึกถึงข้อความหนึ่ง

น่ารักเนอะดิฉันเคยใส่ชุดหลายชนเผาเลยแหละ

ใช่แล้วย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะ

โดยเฉพาะช่วงที่คนไปท่องเที่ยวเยอะแบบนี้
แล้วก็เรื่องของขยะสำคัญมากจะได้ช่วยกันดูแล